มันมีผู้หญิงคนนึงที่ชอบขโมยถังขยะ

ชาวบ้านเขาก็ไปเตือนแต่พอเตือนแล้วเกิดอะไรขึ้นเดี๋ยวคุณผู้ชมลองดูค่ะ
พอเตือนแล้วผู้หญิงคนนี้อารวาสค่ะมีมีดด้วยนะคะแล้วก็ทำท่าเหมือนยียวนนะคะ
ยกแข้งยกขากวักมือเรียกนี่นะคะคือคนที่ถ่ายคลิปเขาอยู่ในร้านขายรถจักรยานยนต์
ทีนี้ค่ะพอไม่มีใครเดินออกไปตามที่ผู้หญิงคนนี้ท้าทายใช่ไหมคะ
ผู้หญิงคนนี้ถือมีดไปรื้อโครงป้ายโฆษณาที่ติดตั้งอยู่ข้างทาง
นี่กำลังรื้อเลย แล้วเดี๋ยวเอาไปวางไว้ที่พื้น
โอ้โหแรงเยอะอยู่เหมือนกัน รื้อเสร็จวางพื้นปุ๊บ นอนเฝ้า
พอตกบ่ายก็เดินหายจากไป ก็น่าแปลกเหมือนกันนะคะว่าทำไมผู้หญิงคนนี้ถึงมาทำแบบนี้
ตรงนี้คือสี่แยกน้ำพุงตำบลวัดป่าอำเภอหล่มศักดิ์จังหวัดเพชรบูรณ์ค่ะ
ฝากหน่วยงานมาจัดการให้หน่อยทั้งแจ้งตำรวจอะไรก็แล้ว
ลักเล็กขโมยน้อยทำลายข้าวของชาวบ้านล่าสุดถือมีดมาหน้าร้านมาขโมยถังขยะ
แล้วน้องที่ร้านกับลุงร้านข้าวไปต่อว่าผู้หญิงคนนี้ว่าให้เอาไปไว้ที่เดิม
ลูกค้าไม่กล้าเข้าร้านเพราะว่ากลัวว่าเธอสติไม่ดีหรือเปล่า
ทีนี้ยังจะขโมยต่อแล้วก็ทำลายทรัพย์สินหน้าร้านอีกหลายครั้ง
แฮชแท็กเอาไว้ก็คือสี่แยกน้ำพุงบอกพิกัดเอาไว้ให้แบบนี้
ผู้จัดการร้านรถจักรยานยนต์นะคะนายอภิวัฒน์อายุสามสิบสามปีเป็นคนถ่ายคลิปค่ะ
แล้วก็ให้ข้อมูลกับทีมข่าวของเราว่า
ผู้หญิงในคลิปเขาอยู่แถวชุมชนตรงนั้นแหละ
ชอบดื่มเหล้าชอบเอะอะโวยวายชอบขโมยของและทำลายข้าวของ
ชาวบ้านรับรู้มาตลอดว่าเหมือนกับเป็นคนสติไม่ค่อยดีอะนะคะ
วันเกิดเหตุในคลิปภาพก็คือสิบแปดตุลาคม
ผู้หญิงคนนี้ก็จะมาขโมยถังขยะที่หน้าร้านเขาไป
ตะโกนห้ามบอกว่านี่ถังของที่ร้าน เอาไปไม่ได้
ผู้หญิงคนนี้มาเอาถังขยะไปหลายรอบแล้ว
ตามไปเอาคืนมาหลายครั้งแล้ว
บางทีผู้หญิงคนนี้ก็เอามีดไปกรีดสายยางฉีดน้ำจนเสียหาย
บางครั้งหักก๊อกน้ำจนพังเสียหาย วันก่อนเอามีดฟันมิเตอร์ไฟฟ้าของร้าน
จนเสียหาย โอ้โหทำหลายอย่างมากแล้วเนี่ยก็จนล่าสุดเนี่ย อ่า
สิบแปดตุลาคมตามคลิปนี้มาลากถังอีกพอไปเตือนก็ไม่พอใจ
สงสัยว่าจะเมามาเหมือนเดิมน่าจะดื่มเหล้ามาด้วย
แล้วก็เอะอะโวยวายแกว่งมีดไปมาท้าทายให้ออกไปนอกร้าน
ไม่มีใครกล้าออกไปเพราะว่ากลัวจะได้รับอันตราย
ด้วยไหมครับ มีเมื่อวานถือมีดมาครับ ใช่ลูกค้าก็อยู่ในร้านทางผมก็กลัว ลูกค้าก็กลัวไม่กล้าออกไป เอ่อก็พี่ข้างบ้านเขาก็กลัวไม่กล้าออกไปเหมือนกัน ถือมีดมาโวยวายมาด่าครับ มาด่าแบบตั้งแต่เช้ายันบ่ายเลยพี่ ถือมีดมาด้วย ครับ ครับ
บอกว่าก็ได้ให้สายตรวจไปนำตัวไปปรับเรื่องของความผิด
ในการพาอาวุธมีดไปในทางสาธารณะโดยไม่ได้รับอนุญาตอะไรแบบนี้นะคะ
ส่วนอาการป่วยทางจิตทางประสาท
ได้มีการประสานทางสาธารณสุขของหล่มศักดิ์
ให้รับตัวไปตรวจร่างกายค่ะ